วันนี้นางเปิดผลิตภัณฑ์เซวาของนาง
นักข่าวก็ตามไปเลยเต็มเลยเนี่ย
ก็คือเอาเจนนี่มาเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นส่วนหนึ่งของเซวาเนี่ย

ก็จริงแล้วมันเป็นข่าวมาสักหลายเดือนแล้วเนาะ

เกี่ยวกับนางร้ายออกจากบ้านมีปัญหากับสามี
นางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าออกจากบ้านสามี
คนก็เลยไปจับตามองว่านี่แหละ
ก็คือยายนิงกับจิน กำลังมีปัญหากันหรือเปล่า

ก็มีแต่หนิงกับลูกแล้วก็คุณแม่
โดยไร้เงาไร้เงาฝ่ายชายเลยนะฮะ
บวกกับมีกระแสข่าวลือออกมาเรื่อยเนี่ย
ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยว่าขอตอบเท่าที่ตอบได้นะ
ธรรมชาติของครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหา
ยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาอยู่จริง
เราไปฟังสักนิดนึงไหมฮะเอาไม่มีเนาะ
แต่พอเป็นครอบครัวก็มีทั้งครอบครัวของหนิงของจิน
รวมถึงคนที่เรารักเมื่อมีปัญหาก็ต้องใช้สติในการแก้
จังหวะของหนิงกำลังแก้ปัญหาอยู่
รวมถึงข่าวที่หนิงออกจากบ้านหนิงร้องไห้เลย
น้ำตาคอเลยทำงานมายี่สิบปีในวงการบันเทิง
ไม่เคยรู้สึกน้อยใจสื่อขนาดนี้
แต่มีอยู่ลึกมีข่าวหรือแฮชแท็กนางร้ายหน้าเหวี่ยงหรืออื่น

แต่บางช่วงก็ไม่ใช่หนิง
โดยตอบไปแล้วว่านางร้ายนะเหวี่ยงตอนนั้นไม่ใช่ตัวเอง
แต่หลายเรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมาก
ถามว่าสถานะในครอบครัวสามีกับจินอยู่ไง
หนิงบอกว่าตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ

นิงพร้อมแก้ปัญหาทุกเรื่อง

เป็นเรื่องครอบครัวเนี่ยก็ต้องแก้ไขดีที่สุด
โดยยังอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหา

แต่ทุกอย่างเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน

ไปกับตอนไปพานางทำขายเซวา
นางก็เลยพาคนขายเซวาไปเที่ยว

ใช่บางทีเป็นเรื่องของคนในครอบครัว

แต่มันดันมีประเด็นออกมาไงก็เลยต้องออกมา
ตอบแบบชัดเจนว่าจริงประเด็นที่มีการพูดออกมา